คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยละกันค่ะคลิปนี้เนี่ยนะคะคือตอนนี้ทางหน่วยกู้ภัยเนี่ย
กู้ภัยพรานพิทักษ์ร้องกวางที่แพร่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าอยากชวนคนมาทำบุญ
มาบริจาคลงศพทีนี้ด้วยความสามารถพิเศษในทีมกู้ภัยเนี่ย
เขาก็มีความสามารถในเรื่องของการร้องเล่นดนตรีเขาก็เลยมาดีดกีต้า
แล้วก็มาร้องเพลงเพื่อเชิญชวนคนบริจาคเอาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
พระอาภัยยังไม่มา พระอาภัยยังไม่มา อยู่สมิลา เราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปี พันปีหมื่นปี จะอยู่
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่หนุ่มกู้ภัยเนี่ยนะคะ
เขามาไลฟ์กันแล้วก็เล่นกีต้าร้องเพลง
แชร์ลงในเพจหน่วยกู้ภัยพรานพิทักษ์ร้องกวางมีข้อความนะคะ
เขียนบอกว่าเชิญร่วมทำบุญลงศพให้กับศพผู้ยากไร้กับมูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์ร้องกวาง
ละห้าบาทสิบบาทก็ได้แล้วก็มีการบอกเลขที่บัญชีด้วยนะคะคุณผู้ชม
เลขที่บัญชีเนี่ย ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สอง สี่ สี่ สอง สาม ศูนย์
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่เนี่ยค่ะสองถึงสามนายเนี่ย
แล้วก็มีสมาชิกจากหน่วยกู้ภัยต่างจังหวัดขอเพลงด้วยนะ
ขอเพลงผ่านทางไลฟ์นี่แหละคุณทัศนัยอยากได้เพลงนี้แล้วคนก็ร่วมกันบริจาค
ก็เป็นความเพลิดเพลินเอาจริงนะตอนนี้เรื่องของการบริจาคมันก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไป
ตั้งแต่ยุคโควิดที่เข้ามาเนี่ยนะคะตอนนี้เขาก็ไลฟ์แล้วก็รับบริจาคกันแบบนี้

ใช่ ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ ก็เลยถามไปยังเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่มีการไลฟ์อยู่เนี่ยนะคะ
ก็รู้ว่าคนที่เล่นกีต้าแล้วก็ร้องนำเนี่ยคือคุณเจษดามยุเรศ
เขาเรียกเป็นนามเรียกขานเนี่ยนะคะก็คือพรานพิทักษ์ร้องกวางห้า
ส่วนลายประสานลายประสานเนี่ยก็คือนามเรียกขานพรานพิทักษ์ร้องกวางห้าหนึ่ง
ชื่อว่าวัดสุรัตน์มังกรนะคะ
คนนี้เขาจะใช้เวลาที่เป็นเวลาว่างจากที่บ้านก็จะมาประจำอยู่ที่กู้ภัยพรานพิทักษ์นี่แหละ
จะช่วยเหลือสังคมทีนี้เขาก็มีมีเป็นความสามารถพิเศษของเขา
ก็คือชอบเล่นกีต้าชอบร้องเพลงพอว่างระหว่างรอที่จะไปช่วยเหลือคนเนี่ยนะคะ
บางทีก็จะเอากีต้ามาดีดเล่นมาร้องเพลงกันเพื่อความผ่อนคลาย
ทีนี้พอโควิดมันระบาดเนี่ยทางหน่วยเองเนี่ยนะเขาบอกว่าช่วงนี้มันก็ขาดแคลนโลงศพ
ที่จะเอาไปช่วยเหลือพวกคนทุกข์ยากที่เขาเสียชีวิตในพื้นที่
การจะออกไปรับบริจาคการจะไปตั้งบูธทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันเสี่ยงมันเสี่ยง
กับการติดเชื้อโควิดเอาทำยังไงมันก็ต้องปรับตัว
อย่างหนึ่งก็ต้องการแสดงความสามารถพิเศษของน้อง
ที่เป็นสมาชิกอาสาสมัครกู้ภัยเขาเก่งเรื่องของการร้องเพลง
เรื่องเล่นกีต้าอยู่แล้วก็เลยไลฟ์ผ่านทางเพจ
หน่วยกู้ภัยพรานพิทักษ์ร้องกวางเนี่ยนะคะเป็นการระดมทุน
ซื้อโรงศพดังนั้นใครต้องการที่จะทำบุญ
ไม่อยากออกจากบ้านคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้เอาไว้ก็ได้นะคะ
เผื่อจะได้ร่วมบริจาคกัน
แล้วก็เขาก็ฝากขอบคุณมายังผู้ใจบุญทุกคน

ทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนกันหมดเลยนะแม้กระทั่งการรับบริจาคนะคะ